เดี๋ยวพาไปดูกำนันอาร์ตหน่อยกำนันอาร์ตอยู่ที่ราชบุรีนะ
ต้องได้วัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มสองแล้วล่ะ
กำนันไม่ไปฉีดสักทีคือตอนฉีดเข็มแรก

ตั้งแต่เด็กเข็มแรกเนี่ยโอ้โหต้องลากกันไปฉีดอะ
ครบกำหนดเข็มสองกำนันอาร์ตไม่ยอมไป

ไม่ต้องเก่ง
นี่ฮะ
กำนันอาร์ตปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปี
ค่ะกลัวขนาดนี้เลย แต่คน ที่เขากลัวอะไรมากกลัวมากฮะ
มันมันก็กลัวจริงนะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบแกล้งกลัวนะ
ถูกต้องคือแหมไม่เป็นเขาเราก็ไม่รู้อะนะ
บางคนยังกลัวอะไรแปลกกลัวเปลือกส้มหรืออะไรอย่างนี้ก็มี
กลัวของแปลกมันยังมีเลยอะ
กำนันอาร์ตเนี่ยบอกกลัวเข็มฉีดยาตั้งแต่เด็ก
กลัวเพราะอะไรก็ไม่รู้รู้แค่ว่าพอโตมาจำความได้ก็กลัวแล้ว
ตอนเป็นเด็กเนี่ยคือเป็นเด็กต้องฉีดวัคซีนทุกคนนั่นแหละ
ใช่ คุณแม่เนี่ยต้องหลอกล่อด้วยกันบอกเดี๋ยวจะซื้อจักรยานให้ซื้อจักรยานให้
พอไปถึงที่โรงเรียนที่จะฉีดกำนันอาร์ตบอกวิ่งหนี
ตั้งแต่นั้นไม่เคยฉีดยาเลย เจ็บไข้อะไรยังไงก็ไม่ฉีด
มาฉีดทีนึงตอนเกณฑ์ทหารก็

กลัวจนแบบเข้าโรงพยาบาลนอนอยู่เจ็ดวัน
นี่เข็มสองฮะวัคซีนขวดสิบเก้า
ภรรยาต้องต้องหลอกพาเจ้าหน้าที่มาที่บ้าน
ไม่ให้รู้พอมาถึงกำนันอาร์ตรู้เนี่ยร้องเลยฮะ
กว่าจะฉีดให้ได้เนี่ยแต่เนื่องจากเป็นกำนันด้วยไง
จะต้องไปดูแลประชาชนดูแลลูกบ้าน
ก็เลยต้องฉีดเข็มสองนะครับทุกผู้ชมครับ
กำนันอาร์ตชื่อจริงคือ นายสมิทธิ สุภาพพรชัยนะ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ

ขึ้นรถไปฉีดที่โรงพยาบาล
ครบกำหนดเข็มสองภรรยาบอกไม่ได้การ

ก็เลยพาเจ้าหน้าที่มาที่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ

อันนี้รู้สึกจะเป็นตอนเข็มแรก

แรกนี่ลูกน้องนี่อุ้มขึ้นรถพาไปโรงพยาบาล

อายุสามสิบเก้า

ค่ะคนคนกลัวอะไรมากก็จะอย่างนี้แหละค่ะ
นี่ฮะ มีเข็มหนึ่ง
เข็มสองเมื่อกี้ต้องไปที่บ้าน

เข็มสองภรรยาต้องบอกเจ้าหน้าที่บอกมาที่บ้านเถอะ
ไม่อย่างนั้นพี่อาร์ตไม่ไปแน่

พอกำนันอาร์ตเห็นนี่วิ่งหลบเข้าห้องเลยฮะ
นอนดิ้นเลยกว่าจะฉีดได้
วันนี้เราไปหากำนันอาร์ตนะครับ

นี่กำนันบอกสภาพจิตใจผมก็ดีขึ้น

คือกำนันอาร์ตบอกว่ากลัวเข็มตั้งแต่เด็ก
หลีกเลี่ยงการฉีดยามาตลอด
ตอนที่ไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเนี่ย
ลูกน้องเนี่ยอุ้มขึ้นรถไปถึงโรงพยาบาลนะ
คือกว่าจะฉีดได้ก็แทบแย่เหมือนกัน
เข็มที่สองทางโรงพยาบาลโทรมาตามให้ไปฉีดหลายครั้ง

ยังไงผมก็ไม่ไปผมกลัวเข็มมาก

ไปฉีดเข็มแรกสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย
คุณหมอเนี่ยอาสามาฉีดให้ถึงบ้าน

ฮะไอ้ ไม่ต้อง เฉยเฉยเฉย คนเรากลัวไม่เหมือน
เด็กจ้างจักรยานคันหนึ่งให้ฉีดยาเราก็หนีกลับบ้าน
เป็นทหารฉีดยา ฉีดทิ้งก็เป็นลมโผล่ขึ้นมาอีกทีนอนโรงพยาบาลไปแล้วเจ็ดวัน ไม่กลัวครับ สุดโหดยังไงก็ไม่กลัว แต่ถ้าเรื่อง
เข็มนี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับเมื่อสองวันที่แล้วก็ไปล่อซื้อยาบ้าได้ร้อยเม็ดเราก็ไม่ไม่ได้กลัวไม่ไม่มีความสนใจอะไร แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้ไม่ได้ครับ เรื่องเข็มนี้ไม่ได้เลย
นี่ฮะกำนันอาร์ตบอกอย่างอื่นไม่เคยกลัว
เห็นไหมไปล่อซื้อยาบ้าร้อยเมตร
คนร้ายจะมีปืนมีอะไรไม่กลัว

คืออาการกลัวเข็มเนี่ยทางคุณหมอบอกว่าเป็นโรค
เกี่ยวกับทางเรื่องของจิตใจชนิดหนึ่ง

เป็นโรคทางจิตใจนะ

เห็นเข็มฉีดยามือสั่นปากสั่น
วิ่งหนีใจสั่นบางคนเป็นลมอันนี้ก็มี
ใช่มันเป็นอาการอาการทางสภาพจิตใจจริง
ต้องไปพบจิตแพทย์แล้วก็อย่างอาการแพนิก
บางทีจะมียาให้กินเพื่อรักษาอาการแพนิกด้วย
อย่างที่ฉันกลัวที่แคบอย่างนี้ก็แพนิคเหมือนกันนะ
คุณหมอก็แนะนำว่ามีวิธีแก้ยังไง

ใช่แล้วแต่ว่าแต่ละคนแตกต่าง
ก็มีสองอย่างนะที่ทางคุณหมอบอก
บำบัดจิตความคิดพฤติกรรมหรือรักษาด้วยยา
เพราะว่าถ้าคุณคุณกลัวในสิ่งที่มันจำเป็น
อันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องให้คุณหมอเขาช่วยแล้ว
ใช่ค่ะคุณหมอบางท่านก็จะแนะนำว่ากลัวอะไร

เชิญทุกวันแต่ก็ยังกลัวอยู่ไม่หาย

คนบอกกลัวกลัวเนี่ยกล้าเลยอันนี้จำเป็น